ไปกราบไหว้ขอพรเสริมสิริมงคลกันต่อเลยแล้วกันนะคะ
ความสวยงามของการสร้างวังพญานาคขนาดใหญ่แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่เป็นป่าหิมพาน
มีต้นไม้ด้วยต้นไม้ร่มรื่นมากมีน้ำตกลำทานสวยงามมากร่มรื่นมากเห็นไหมคะ
ซึ่งเกิดจากการสร้างด้วยแรงศรัทธาของนายนัทพงศ์สุภพิษเจ้าของตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อต
ที่เขาเนี่ยอยากจะสร้างพื้นที่บริเวณบ้านให้ชาวบ้านมาเยี่ยมชมความสวยงามตลอดทั้งวันเลย
นายนัทพงศ์บอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจที่สร้างตำหนักปู่ใหญ่วังพญานาคแล้วก็ป่าหิมพานต์แห่งนี้ขึ้นมา
เกิดจากความเชื่อและความศรัทธาส่วนตัวนะของตัวเองที่มีต่อพ่อปู่พญานาค
เพราะว่าแต่ก่อนตัวเองเคยมีฐานะยากจนมาก่อน
แล้วก็ได้ไปขอพรพ่อปู่พญานาค
เพื่อจะให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
หลังจากนั้นค่ะเวลาขออะไรทำอะไร
ก็มักจะประสบความสำเร็จอยู่เสมอเลย

ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
เพื่อลูกหลานชาวจังหวัดกาลสิน

จะได้มีโอกาสมากราบไหว้พ่อปู่พญานาคกันด้วย

มันดูร่มรื่นมันดูสวยงาม
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยค่ะคุณผู้ชม
คือเขาเริ่มต้นจากการสร้างพญานาคเงิน

ก็จะประดับด้วยทุงอีสานตามสไตล์นะ
ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวกาลสินเขาเลย
ส่วนป่าหิมพานก็เป็นป่าในวรรณคดี

ของตำนานป่าหิมพานอยู่แล้ว
ก็เลยเนรมิตตรงนี้พื้นที่ตรงนี้
ปลูกต้นไม้ดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ
แล้วก็สร้างน้ำตกลำทาน
เพิ่มความร่มรื่นร่มเย็น

สบายแล้วก็สงบร่มรื่น

ของป่าหิมพานได้ทุกวันเลย
ส่วนการแต่งกายเนาะเขาบอกว่าขออนุญาตให้แต่งกายเคารพสถานที่นะจ๊ะ
โดยจะมีทีมงานให้บริการแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจด้วย
ซึ่งเขาเปิดให้ชมฟรีนะคุณ ให้เข้าฟรีเลย
แต่ในช่วงนี้เนี่ยขอให้ทุกคนที่จะมาเที่ยวสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
แล้วก็เขาจะมีจุดตรวจวัดอุณหภูมิด้านหน้าทางเข้าก่อนก็อย่าลืมแล้วกันเนาะ
ไปเที่ยวที่ไหนยังไงตอนนี้ก็อย่าลืมพกหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล
หรือว่าหมั่นล้างมือบ่อยกันด้วยแล้วก็เว้นระยะห่างนิดนึง
ที่สวยแบบนี้ก็อยากให้ไปกันแต่ก็ต้อง